ในประเภทเสือภูเขากับดาวฮิว
ทีนี้มันอาจจะมีอีกหนึ่งประเภทที่อาจจะมีปัญหา

คือเบื้องต้นได้มีการส่งนักกีฬาของไทย
ไปลองซ้อมกับเส้นทางถนนแล้วครับ
แต่ว่าเจ้าภาพจัดการแข่งขันอย่างฟิลิปปินส์

แล้วเราจะมีเวลาซ้อมได้ซ้อมเส้นทางใหม่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องนี้พันจ่าอากาศเอกวิสุทธิ์กษิยพัฒน์
ผู้ฝึกสอนจักรยานถนนก็ออกมาบอกนะคะว่า
สถิติของนักกีฬาตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
เพราะว่าทำได้เทียบเท่าหรือว่าดีกว่า
แต่สิ่งที่กังวลก็คือข่าวที่ฟิลิปปินส์เจ้าภาพ
อาจจะเปลี่ยนเส้นทางการแข่งขันเพื่อชิงความได้เปรียบ
ซึ่งนักกีฬาไทยเคยไปฝึกซ้อมในเส้นทางเดิมมาแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางขึ้นมาจริง
ซึ่งเจ้าภาพเขาก็อ้างว่าเส้นทางเดินถนนชำรุด

นักกีฬาไทยจะตกเป็นรองทันทีเพราะว่าไม่คุ้นเคยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะพลเอกเดชาเหมกระศรีนะคะ
นายกสมาคมกีฬาจักรยานก็วางแผนรับมือเรื่องนี้เอาไว้
โดยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางจริง
จะให้นักกีฬาประเภทถนนเดินทางไปถึงก่อนการแข่งขันหลายวัน
ซึ่งก็จะได้ทำความคุ้นเคยกับเส้นทางใหม่นะคะ
โดยคณะนักกีฬาถนนจะออกเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ซึ่งการแข่งขันรายการแรกนะคะ
ก็จะเริ่มวันที่สี่ธันวาคมค่ะ